ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการที่จะพาคุณไปตามหาร้านอร่อยแบบไม่ธรรมดา
โดยการแข่งขันในครั้งนี้เราจะแบ่งเป็นสองทีม
เพื่อไปพิชิตความอร่อยตามเส้นทางที่เรากำหนด
และหากทีมไหนไปถึงจุดสิ้นสุดได้ก่อนกันก็จะกลายเป็นผู้ชนะไปในภารกิจครั้งนี้
ส่วนทีมที่พ่ายแพ้ก็จะต้องเจอกับชะตากรรมที่เขาไม่อาจเลือกได้
พลากุ้งหัวหน้าภารกิจกินให้ไวไปให้ถึงทีมพลากุ้งพุ่งไป
โอมิเรียวตะลูกทีมทีมพระกุ้งพุ่งไป
สวัสดี
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดบรมราชากาญจนาภิเษกอนุสรณ์หรือวัดเล่งเน่ยยี่สองอภิมหาสถาปัตยกรรมจีน
แต่ที่นี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของภารกิจที่คุณจะต้องไปต่อเท่านั้น
และภารกิจที่คุณทั้งสองทีมจะต้องได้รับในวันนี้ ก็คือ
โดยทีมไหนสามารถกินให้ไวและไปให้ถึงจุดสิ้นสุดได้เร็วที่สุด ทีมนั้นจะเป็นผู้ชนะในทันที
ส่วนทีมที่แพ้ คุณจะต้องได้รับบทลงโทษที่อาจจะต้องทำให้คุณถึงกับคลานกลับบ้านเลยทีเดียว
และนี่คือซองที่บรรจุเงิน สามพันห้าร้อย บาท และแผนที่ที่จะพาคุณไปยังร้านที่เรากำหนดไว้ให้ เชิญครับ ไปเติร์ด เออดี ไปรับ ครับผมขอบคุณมากครับ
นอบน้อมดีลูกดีลูกเห็นไหมเนี่ยเวลาไหว้ต้องก้มอย่างนี้ สอนเขาด้วย อะไรนะเขาไหว้เป็นอะลองไหว้ไหว้ อ่า อะไรล่ะอะไรล่ะ อะไรล่ะอะไรต้องการอะไรเนี่ยเออเดี๋ยว ครับครับครับครับขอโทษครับ ใจเย็นๆครับและร้านที่
คุณจะต้องไปทั้ง สาม ร้าน ร้านที่ หนึ่ง
ไช่หยา ร้านที่สองสวนทิพย์ ร้านที่สามหมั่นหิ้น

ชื่อร้านพูดยังงง

คุณจะใส่เงินลงไปแต่ละร้านยังไงบ้างครับ

ขายอย่าง ขายอย่างใส่เท่าไหร่ How much How much do you want ขยัง ขยัง อื มอ่าห้าห้าร้อย โอเค ขายอย่างห้าร้อยครับ ร้านที่สองครับ สสวนทิพย์โอ้สวง สวงก็คือผักผักใช่ไหม สวงสวงผักสองพัน สองพันส่วน ทิพย์หรูหรา สวน คือผัก ใช่ผัก สองพัน ครับ เชฟ สอง พันครับร้านสุดท้ายคือร้าน โอ้ โห เว้ย มามา มามังหิ
เขาหมดเลยผมให้โอกาสเขาอยู่แล้ววันนี้ ผมบอกเลยว่าเท่าที่ผมตั้ง

พวกคุณพูดมาคือคุณต้องเข้าใจด้วยว่าเขาเป็นญี่ปุ่นเดี๋ยวผมคุยให้แล้วกัน

จะบ้าแล้วมาพูดอย่างนี้

แล้ว สำหรับทีมคุณก๊อฟเบญจพลล่ะครับเออนะพี่
ไม่ยากเลยเนาะนะร้านแรกสอง

โชคดีในการตัดสินใจครั้งนี้ครับ
แต่หากว่าคุณตัดสินใจผิด

ให้คุณผ่านภารกิจนั้นไปได้
และเมื่อคุณทานอาหารครบทั้ง สาม ร้าน

ได้วางเงินไว้ในร้านที่หนึ่ง สามร้อยบาท

และร้านที่สาม สองพันหกร้อย บาท

ได้วางเงินไว้ในร้านที่หนึ่งห้าร้อยบาท

ทำถนนเทศบาลเข้ามีถนน
แล้วก็ชื่อบริษัท ที โอ ที

ฟังไม่ออก

ใช่ใช่ใช่ใช่ ไหนอะ นั่นไง นี่ไง ถึงแล้วถึงแล้ว นี่เลยนี่เลย แล้ว ทีมของคุณก๊อฟวางเงินไว้ในร้านที่หนึ่งจำนวน สามร้อย บาท
เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว ร้านที่หนึ่งร้านขยาโฮมเมดร้านขนมปังชื่อดังที่ขึ้นชื่อเรื่องสังขยาสูตรพิเศษ
ที่นำสังขยาสูตรคุณยายมาปรับลุคให้เข้ากับยุคสมัย สร้างมูลค่าให้กับสังขยาไทยให้น่าทานยิ่งขึ้น
ร้านนี้ตั้งอยู่ที่บริเวณหน้าโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย นนทบุรี
มาแล้วสวัสดีครับพี่ ตอนนี้ทางทีมงานได้แจ้งมาว่าพวกพี่ได้สั่งอาหารเอาไว้จำนวนสามร้อยบาท สวัสดีครับ
ถูกต้อง ถูกต้องร้านนี้ขายอะไร เฮ้ยไม่ เยอะไม่ เยอะ ครับผมก็จะเป็นสังขยา เดา ถูก พี่ไม่เยอะใช่ไหม
และเมนูที่เรานำมาให้ทานในวันนี้นั่นก็คือ เมนูขนมปังหน้าสังขยาใบเตย
สูตรโบราณดั้งเดิมที่หวานและหอมใบเตยตามแบบฉบับสังขยาของไทย

ซึ่งเป็นสังขยาสูตรใหม่ที่ปรับปรุงให้โดนใจมากขึ้น

จะได้ความหวานมันและกลิ่นหอมในแบบฉบับของชาไทย
ที่อร่อยได้ไม่แพ้สังขยาใบเตยเลยทีเดียวล่ะครับ
มา สบาย

มุ่งมั่นตั้งใจในการกินอาหารอยู่นั้น
ดูเหมือนว่าทีมของคุณผ้ากุ้ง
กำลังจะประสบปัญหาล่ะครับ

เอาสับสอง

ไม่เคยไม่เคยไป มันทางไหนวะเนี่ย

ทีมคุณพลากุ้งวางเงินจำนวนห้าร้อยบาท

เหี้ย

จะเป็นขนมปังสังขยาใบ เตย โอ้น่ากิน

ห้า ทำไมนะทำไมนะ ทำไมนะ

กินเลยไม่รอแล้วกินแล้ว อะไร เฮ้ยผ้า ดูโชว์นะ
สี่ห้า เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง เดี๋ยวกูไปแล้วนะ

หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เออ

เจ็ด แปด แปด
เร็วเร็วเร็ว

ตัวช่วยครับ ตัวช่วยครับ อะไรนะ อ๋อ

เดี๋ยวเดี๋ยวขอตัวช่วยไม่ใช่ตัวช่วยอย่างมึงพี่